ภารกิจการค้นหากำลังพลที่ศูนย์หาย
กลางทะเลที่บางสะพานประจวบคิริขันนะครับ
วันนี้ก็ประมาณสักร่วมๆสองสัปดาห์แล้วภารกิจ
ช่วงประมาณสิบโมงเช้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ

หนึ่งพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล

การค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังสูญหาย
ซึ่งวันนี้เนี่ยย่างเข้าสู่วันที่ สิบสาม ก็ร่วมๆจะสองสัปดาห์แล้วนะฮะ
พรุ่งนี้ก็ครบสิบสี่วัน ยังไม่พบกำลังพลที่สูญหาย
ตัวเลขล่าสุดอยู่ที่ ห้า นายนะครับ เร่งค้นหากำลังพลที่สูญหายอีก ห้า นายครับ
ส่วนร่างที่รอพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลยังเหลืออีกหนึ่งนายครับ
ที่ต้องรอผลการยืนยันอย่างชัดเจน ซึ่งตอนนี้ทางกองทัพเรือเอง
ก็ยังไม่ยืนยันว่าคือกำลังพลนายไหน ขณะที่แผนการค้นหาเดินหน้าต่อไปนะครับ
ทั้งการลาดตระเวนในทะเลใกล้ฝั่งชายฝั่งตามเกาะแก่งต่าง
ก็จะเห็นภาพแบบนี้ครับคุณผู้ชมทั้งล่องเรือไปในทะเลบริเวณริมชายหาด
แล้วก็เดินค้นหาตามบริเวณบนบกเนี่ยนะฮะ กองทัพจะทำทุกทางที่คาดว่าเป็นไปได้
ยังมีความหวังครับ เพราะตอนนี้ยังมีเรือหมู่เรือช่วยเหลือ
ซึ่งเป็นเรือใหญ่ถึงสี่ลำคือเรือหลวงกระบุรี
เรือหลวงนราธิวาสเรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงตากสิน
ขณะที่เรือตอนหนึ่งหนึ่งสี่ครับก็ยังคงช่วยด้วยในภารกิจนี้
ก็จะขยายขอบเขตการค้นหาออกไปนอกจากทางบกทางน้ำแล้วทางอากาศยาน
ก็จะมีโดรนบินลาดตระเวนตรวจสอบด้วยนะครับสองวันที่ผ่านมา
ไม่พบกำลังพลที่สูญหายเพิ่มครับทางกองทัพเรือพยายามจะปรับและประเมินแผนต่างๆทุกวัน
ดำลงสำรวจใต้น้ำด้วยคาดว่าถ้าหากเสียชีวิต
และร่างอยู่ใต้ทะเล หากร่างของผู้ตายอิ่มน้ำ
อาจจะเกิดการระบายแก๊สออกเป็นไปได้ว่าร่างอาจจะจมกลับลงไปใต้น้ำอีกครั้ง
ส่วนพื้นที่สูงตามเกาะแก่งต่างที่อาจจะไม่ค่อยมีคนอยู่
ก็จะส่งกำลังพลไปด้วยครับลาดตระเวนดูหน่อยเพราะบางทีรอดชีวิต
แต่ไม่มีใครให้ช่วยเหลือติดต่อใครไม่ได้อุปกรณ์สื่อสารไม่มี

ซึ่งปัจจุบันนะครับ เรายังไม่สามารถที่จะค้นหา
แล้วก็พบผู้ประสบภัยนะครับ ที่เราคิดกันและคาดการณ์กัน
ก็คือที่จะเหลืออยู่ประมาณไม่เหลืออยู่ประมาณนะครับ
ซึ่งก็ยังไม่ได้ยืนยันอย่างที่เราดำลงไปในน้ำ
ก็เนื่องจากคาดว่า ถ้าเป็นกรณีที่ถ้าเป็นร่าง ที่ไม่มีชีวิตแล้วเนี่ย
จากการอิ่มน้ำเมื่อลอยตัวแล้วเนี่ย เมื่อเกิด อิ่มตัวทั้งน้ำแล้วก็แก๊สนะครับ
เมื่อเกิดการระบายออกแล้วเนี่ย ก็อาจจะ ร่างก็อาจจะกลับจมไปลงไปในใต้น้ำ นะครับ
ซึ่งเราวิเคราะห์ทุกหนทางที่เป็นไปได้แล้วเราก็หาทางปฏิบัตินะครับ
แม้กระทั่งในเรื่องของขอบนอก ซึ่งเราก็ใช้อากาศยานเป็นหลัก นะครับ
เนื่องจากว่าขอบเขตเนี่ยมันเริ่มกว้าง ทุกหนทางที่เราสามารถ แล้วก็คิดว่ามีโอกาส
เราก็จะดำเนินการในการค้นหาและช่วยเหลือครับ
หนึ่งในผู้สูญหายที่กำลังเร่งค้นหาอยู่นะครับ
หนึ่งในห้าเนี่ยก็คือจ่าตรีโสพลวงสนิทหรือว่าจ่าเจมส์
เป็นตำแหน่งช่างกลเรือหลวงสุโขทัย
ครอบครัวก็มาเฝ้ารอครับ สิบสาม วันแล้ว ยังคงเฝ้ารอด้วยความหวัง
คุณพ่อเดชาเป็นพ่อของจ่าเจมส์บอกว่าเวลาที่ผ่านเลยไปเนี่ย
พ่อก็ อดใจจะหวั่นไม่ได้นะแม้ความหวังมันจะริบหรี่ลง
ต่อให้มันจะริบหรี่เหลือน้อยแค่ไหนแต่ยังมีความหวัง
ขอให้ลูกปลอดภัยเช่นเดียวกันกับพี่สาวของจ่าเจมส์ครับ
บอกว่าทุกปีช่วงปีใหม่จ่าเจมส์คนนี้จะกลับบ้าน
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาทำบุญข้ามปี
แต่ปีนี้มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ใกล้จะปีใหม่แล้วก็ได้แต่สวดมนต์ภาวนา
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองขอให้น้องชายปลอดภัย ลองฟังครับ
ตอนนี้ก็หวังว่าอยากจะให้ น้องติดเกาะหรืออะไรก็ได้แล้วมีคนช่วยเหลือ หรือว่าขึ้น

ครับ ตราบใดที่ยังไม่เห็นร่างน้องก็ยังคิดว่าน้องยังอยู่
ก็อยากขอบคุณขอบคุณสื่อขอบคุณ ทีมงานทุกคนเลยที่ว่าช่วยกันค้นหาตามหาน้อง
จนอยากจะให้ ตามหาน้องจนเจอ แม้ว่าจะอยู่ในห้าคนก็อยากจะให้เจอทุกคน
อยากจะไม่อยากให้ให้ทิ้งทิ้งพวกเราอะค่ะ

เพราะว่าตอนนี้ความหวังมันก็เหลือน้อยลงแล้วแล้วยิ่งน้อยคนอย่างเงี้ยก็กลัวว่าจะทิ้งกัน
ปกติทุกปีใหม่ลูกชายเขาจะมาหาครอบ

แต่ว่าปีนี้เราก็อยู่ด้วยความหวังนะคุณแม่เนาะ

ก็คือครอบครัวของพลทหารอับดุลอาซิสมาแอร์ครับ

ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง

เฝ้าติดตามข่าวของลูกอยู่ที่ระยะลานะฮะ
คือเดินทางมาที่บางสะพานประจวบไม่สะดวกก็ได้แต่หวังครับ
ก็มีการประสานกับประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดประจวบ
แล้วก็ประธานศูนย์ประสานงานสภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
สำนักจุฬาราชมนตรีภาคใต้ตอนบนให้ติดตามข่าวสาร แล้วส่งข่าวให้พ่อกับแม่ได้ทราบด้วย ก็คือท่านนี้พลทหารอับดุลอา
แจ้งทางการได้นะครับ และเมื่อวานนี้น้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวมุสลิมครับคุณผู้ชมคุณขวัญในพื้นที่ตัวเมืองประจวบ มัสยิดห้าแห่งเขาร่วมกันทำพิธีละหมาดฮายัตค่ะ
ขอพรจากองค์อัลเลาะห์ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำภารกิจสำเร็จ
ในการค้นหากำลังพลที่สูญหายอีกห้านาย
รวมถึงพลทหารอับดุลอาซิสหนึ่งในห้าด้วย อืม
ขอให้ทุกครอบครัวได้เจอคนที่รักในเร็ววันครับ ค่ะ
ส่งกำลังใจให้นะคะทุกครอบครัวที่ยังรอผู้สูญหายอยู่
ยังมีความหวังอยู่เสมอนะคะ ไปกันที่จังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชมคะ
ก็อาจจะได้รับการพูดถึงมาเพราะว่ามีเพื่อนพลทหารด้วยกัน
ที่รอดชีวิตมาก็เล่าว่าหมอแชมป์เนี่ยช่วยทุกคนเนี่ย
คือหลายคนเลยนะช่วยเพื่อนขึ้นมาบนเรือตัวเองก็ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วแต่ก็ยังเอาชูชีพลงไปช่วยคนอื่นต่ออีก
ก็ยืนยันแล้วนะคะว่าหนึ่งในนั้นเป็นหมอแชมป์
หรือพันธาเอกคุณากรจริยศค่ะอายุสามสิบห้าปี

ที่ช่วยให้เพื่อนรอดจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยล่ม

คุณแม่เอื้อมพรจริยศอายุหกสิบเก้าปีแล้วก็ญาติญาติ
มีการเตรียมจัดงานไว้อาลัยให้กับหมอแชมป์นะคะ

แต่ว่าพื้นที่เนี่ยคือสถานที่ก็ค่อนข้างคับแคบ
อาจจะไม่สะดวกต่อคนที่มาร่วมไว้อาลัย

ไปจัดที่วัดศรีมโนภาสถิตนะคะที่ตำบลแกลงนั่นเอง

สถานที่มันดูแล้วมันไม่ค่อยอำนวย
กลัวเป็นที่รองรับของคนไม่เพียงพอจ้ะ
ก็เลยปรึกษาหาลือไปแล้วว่าย้ายมาวัดศรีดีกว่า
เพราะเขาฟ่างขวางมันสะดวกสบายกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาร่างน้องเข้ามาที่วัดศรี
ก็กราบขอบพระคุณทุกฝ่ายที่มาช่วย

กำหนดการทางกองทัพเรือค่ะมีการจัดพิธีไว้อาลัย
ให้กับกำลังพลที่ชาปนสถานกองทัพเรือ
สัตหีบชนบุรีนะคะจัดพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
วางพวงมาลาพระราชทานหน้าหีบศพมีการสวดพระอภิธรรม
แล้วก็หลังจากเสร็จพิธีจากทางกองทัพเรือ
จะมีการเคลื่อนร่างของหมอแชมป์ไปที่วัดนะคะที่ตำบลแกลงนั่นแหละค่ะ
เพื่อให้ญาติได้จัดงานไว้อาลัยให้กับหมอแชมป์อย่างสมเกียรติ
ร่างของหมอแชมป์จะเดินทางถึงวัดศรีมโนภาสถิต

จะตั้งสวดไว้สามคืนนะคะก็คือหนึ่งถึงสามมกราคมค่ะ
แล้วก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่สี่มกราคมเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ